ที่เป็นคลิปที่เป็นข่าวด้วย
ก็คือสามีตามหาพันรยาไม่เจอ

โทรไปสามสิบสายไม่รับค่ะ
พอไปเจอจุดสุดท้ายคือจุดที่เป็นร้านขายของชำ
เห็นภรรยานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อน

แต่ว่าเป็นการยิงขู่นะคะยิงลงพื้นนะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำที่หนองบัวลำพูค่ะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมตอนสองทุ่ม
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพันรยาแล้วก็ฝั่งผู้ชายสามีเนี่ย
ฝั่งภรรยาชื่อว่านางมะยุรี
ฝั่งผู้ชายสามีชื่อว่านายหัดสดี
ฝั่งภรรยาบอกว่าก็อยู่กินกันมาตั้งหกปี
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยใช้ความรุนแรงกันเลย
ก่อนหน้านี้สามีเป็นคนมีเหตุผล
แล้วเธอก็อธิบายว่าวันเกิดเหตุมันไม่ได้มีอะไรมาก
เอารถไปตรวจสภาพขากลับแวะกินข้าว
เจอเพื่อนสามสี่คนที่ร้านนี้ก็เลยนั่งสังสรรค์กันนิดหน่อย
และทีนี้โทรศัพท์ที่โทรมาไม่รับสายสามสิบสาย

ไม่คิดว่าจะโทรมาตามกันขนาดนี้
ก็กินกับเพื่อนนะ คะตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม คนบ่มีสติ แหม
และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปก็คือสามีมาตามเจอ
เอาฟังเสียงเธอค่ะ

จ้าแกสิบ่แม่นคนเอกอากคนหยังสินะ เป็นคน ค่ะย่านย่านจนบ่กล้าไปนอนบ้าน
ทีนี้ไปฟังลูกสาวกันบ้าง
ลูกสาวบอกว่าเธอก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอกนะ

แต่ว่าไว้ใจนะไว้ใจพ่อในหัดสดีเนี่ย
แต่พอมาเกิดเหตุการณ์และเห็นคลิปแล้วโอ้โหไม่ไหวค่ะ
น้ำตาไหลเลยไม่คิดว่าจะทำกันถึงขนาดนี้
ยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่ยอมให้แม่อยู่กับนายหัสดีอีกต่อไป
โดยหลังจากเกิดเหตุนายหัสดีส่งข้อความมาขอโทษแล้วหลายครั้ง
แต่เธอก็ยังทำใจไม่ได้ฟังเสียงค่ะ
แกก็เสียงร้องไห้เลยคุยกับเราเราก็แบบ นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับก็กระวนกระวายโอ้ยเราก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปพรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปเลยจะไปหาแม่เลย เอามันให้ถึงที่สุดมาอย่างนี้ไม่ได้มาทำบ้าบออะไร
แล้วแล้วแกก็มาส่งคลิปให้วันต่อมาตามหลัง เห็นคลิปแล้วก็อุ้ย เล่นปืนเลยเหรอ ตามคลิปเลยใครไม่ตกใจแม่เรา แล้วไอ้ลูกปืนนั้นเป็นลูกหวาน พอเราเห็นคลิปแล้ว
กระจายดีไม่โดนขาไม่โดนตัวถึงจะยิงลงพื้นก็เถอะ

แต่ว่าคือถ้าลูกเห็นคลิปแบบนี้ใช้อาวุธปืนมาใส่แม่เธอ

และเป็นลูกปืนนะปืนลูกซองยาวนะคะ
เอาทีมข่าวไปพูดคุยกับคนนี้ค่ะผู้ก่อเหตุนายหัสดี
เขารับโทรศัพท์นะเขาบอกว่าตัวเองทำเกินกว่าเหตุจริง
ข้อความที่ส่งไปหาลูกเขยแล้วก็ลูกสาวของฝ่ายหญิงเนี่ย
คือเขาก็ทำไปด้วยความโกรธแหละก็ไม่ได้มีอะไรตอนนี้สำนึกผิด
แต่ก็เขียนจดหมายขอโทษภรรยาขอแก้ตัวด้วย
บอกว่าถ้าเสร็จธุระเดี๋ยวจะไปมอบตัวนะคะ
ส่วนช่วงเก้าโมงวันนี้ค่ะ
นายหัสดีผู้ต้องหาคดีพกพาและยิงปืนในที่สาธารณะ
มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพศรีบุญเรือง
บอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบโมโหที่ไม่รับสาย

ส่วนปืนที่พกไปตั้งใจจะเอาไปยิงขู่ค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใดฟังเสียงค่ะ
เพราะว่าผมบ่ได้มีเจตนาสิฆ่าผู้
เพราะว่าผมยิงออกที่โล่งแจ้ง
ไม่ได้ยิงคน ไม่ได้ฆ่าคนนะ

ตนาฆ่าคนเพราะว่าปืนเนี่ยที่เอาติดรถไปผมมีเจตนาที่สิเอาไปยิงหนู

หลายก็สามสิบอยู่ครับ ประมาณพุ่นละ
ปืนที่เอาออกไปไม่ได้ตั้งใจเอาไปยิงใคร

แต่ด้วยความโกรธนะช่วงเวลานั้นก็เลยยิงขู่
คือปืนผาหน้าไม้เนี่ยนะมันไม่เข้าใครออกใคร
เกิดอยู่ดีปี๊ดบันดาลโทษะขึ้นมายิงคนทำไงคะ
ทีนี้หลังสอบสวนนะคะตำรวจก็ปล่อยตัวนายหัสดีกลับบ้าน

แต่ก็จะต้องนัดมาสอบสวนอีกครั้ง
ตั้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยค่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจอีกหนึ่งข้อหาค่ะ